ผมนายจันทิพย์ชัยราชครับ
บ้านเดิมอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปด หมู่สองทุ่งคำ
ตำบลแหล่งเงาอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย
ตอนนี้ ผม มีความลำบากต้องการอยากจะให้หน่วยงาน ช่วยเหลือ

ผมมีอาชีพก็ ทำการเกษตร
เศรษฐกิจยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง
ตอนนี้ผมมีความลำบากอยากจะให้หน่วยงานช่วยเหลือ
ผมก็มีโรคประจำตัวอยู่หลายโรคครับ
ตอนนี้ก็ ตัวผมเป็นโรคประจำตัวก็เป็น
ธาลัสซีเมีย ต้องไปถ่ายเลือดทุกเดือน
สองก็ตาข้างซ้ายบอดสนิทครับ

สามก็เป็นนิ่วในถุงน้ำดี

แต่บ่มีไผดูแลแฟนผม ตอนนี้แฟนผมก็ได้ล้มป่วย
เป็นโรค ไตวาย ขั้นสุดท้าย
ช่วยเหลือ ทุกฝ่ายช่วยเหลือ

นี่ก็ อาศัยอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งแปดก็สองสองคน
ก็มีความลำบากอยู่เนาะ
นี่ก็ การทำงานของผมก็ เขาจะแข็งแรง
แต่ก็สู้ไหวอยู่แต่ก็ขอ ช่วยเหลือกันสักเล็กสักน้อยนะครับเนาะ
ตอนนี้หลังโรงพยาบาลก็หัน แนวทางช่วยเหลืออยู่แต่เดี๋ยวนี้ก็แฟนผมก็ นอนอยู่ที่โรงพยาบาล